ดูกันที่เรื่องของอุบัติเหตุกันต่อที่อายุทยาคุณผู้ชมครับ
คือมีรถคันหนึ่งเนี่ยเขาขับตีคู่กันไปกับรถอีกคันหนึ่งบนถนน
แต่ไม่รู้ว่าจังหวะที่เขาเสียหลักไปเฉียวกันหรือเปล่า
ทำให้รถอีกคันหนึ่งซึ่งเป็นกระบะ
ฉลับไปเจอนะฮะกับรถที่จอดอยู่ริมทางเป็นรถแม็คโคคุณผู้ชม
สุดท้ายคนที่มากับกระบะเนี่ยเสียชีวิตสองศพเลย
ทางด้านของอาสาสมัครกู้ภัยพุทธไทยสวรรค์

ด้วยตอนแรกหลังประสบเหตุผู้ที่อยู่ในกระบะยังไม่เสียชีวิต

พอนำร่างออกมาได้แล้วก็พยายามที่จะปั๊มหัวใจครับ
แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นบนถนนสายเอเชีย

ช่วงหลักกิโลเมตรที่สิบหกในพื้นที่ของตำบลครองสวนภูนะครับ

แต่ว่าในส่วนของผู้หญิงเนี่ยเสียชีวิตที่จุดเกิดเหตุ
แต่ผู้ชายเนี่ยตอนแรกเหมือนยังมีชีพจร

แต่ก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลกลายเป็นว่าทั้งคู่
เสียชีวิตทั้งคู่สองศพเลยครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเกิดขึ้นเมื่อวานนะฮะตอนค่ำสักสองทุ่มครึ่งได้
ตำรวจก็ไปนะฮะตำรวจของสพพระนครศรีอายุทยาก็ไป
ก็ไปเจอกระบะสีแดงคันนี้ไปอัดอยู่กับรถแคลที่จอดอยู่ข้างทาง
ผู้เสียชีวิตก็คือทางด้านของนายอิสราอายุยี่สิบหกปี
แล้วก็ทางด้านของนางสาวอัตลาอัตรดานะฮะอายุสามสิบสองปี
ทั้งคู่ตอนแรกเนี่ยติดอยู่คารถกระบะเลยนะพังยับเยินหลังคายุบกันไป
พอนำร่างออกมาได้ก็ช่วยแล้วแต่ว่าก็ไม่สามารถจะช่วยได้
ในส่วนของแมคโครเองก็มีรอยบุบรอยเฉียวชนกันบ้างแต่ว่าไม่ได้เสียหายมากนะครับ
ทีนี้ในจุดเกิดเหตุเนี่ยมีพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวอยู่คือคุณวีรชัยอายุสามสิบเจ็ดปี
เขาบอกว่าเขาเห็นว่ากระบะคันนี้ เหมือนแข่ง
เหมือนแข่งมาตีคู่กันกับรถบรรทุกพ่วงคันหนึ่ง
แต่ตอนก่อนเกิดเหตุไม่ทราบว่าเขาแข่งแล้วเขาไปเฉียวชนกันหรือเปล่า
แต่พอมาเห็นเนี่ยรู้แต่เพียงว่ารถกระบาดตอนที่มาใช้ความเร็วมาก
แล้วอยู่เนี่ยควบคุมรถไม่ได้เสียการควบคุมก็เลยฉลับพุ่งตกลงไปข้างทาง
แล้วก็ไปชนกับรถแม็กโคที่จอดอยู่ข้างทางเต็มแรง
ชาวบ้านช่วยแล้วนะฮะคนงานที่อยู่ย่านนั้นช่วยแล้ว
แล้วก็เรียกกู้ภัยมาแต่ช่วยไม่ได้เขาก็เสียชีวิตนะครับ

ในเบื้องต้นเนี่ยก็นำร่างของผู้เสียชีวิตไปส่งชนะสูตรแล้วนะครับ
พร้อมเดี๋ยวตรวจสอบก่อนว่าไปดูซิว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยนะฮะ
แล้วรถบรรทุกพ่วงที่ว่าที่แข่งกันมา
มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้หรือไม่
เพื่อนำมาประกอบเป็นสำนวนแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ